นี่แหละค่ะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์

สักครู่นี้ที่คุณกายเกริ่นเอาไว้ควันหลงงานลอยกระทง

ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งไปทำร้ายลูกสาวเอ่อ

ก็เลยโกรธนะคะวิ่งไป

ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชักปืนขึ้นมา
จะขู่ยิงค่ะไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ
เป็นไงฮะผู้ใหญ่บ้านครับ

สองฝั่งนะคะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านและถือปืน
ขู่จะยิงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ

คุณวัดซึ่งเป็นสามีภรรยากัน

ขายอาหารอยู่ในงานลอยกระทงที่วัดชากผักกูด
แล้วสามีเธอก็ไปมีปากเสียงกับร้านฝั่งตรงข้าม
เธอก็เลยไปถามนะคะว่ามีปัญหาอะไรกัน
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ปรีเข้ามาตบหน้า
ถามว่าเธอพูดกับใคร
ภาษาคนมีอารมณ์ก็จะอีกแบบหนึ่ง
พอนายชัยวัดเนี่ยเห็นภรรยาถูกตบ
ก็เลยเข้าไปแล้วชกต่อยกับกลุ่มผู้ใหญ่บ้าน

พอสักตีสามชัยวัดกลับมาที่งาน
เจอผู้ใหญ่บ้านอีกก็เข้าไปถามว่า

นัดขู่จะยิงอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้วที่สพนิคมพัฒนา

ทั้งสองคนบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณี
และตอนนี้กังวลว่าจะวกกลับมาทำร้ายอีก
อยากให้ตำรวจช่วยติดตามมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

คมพัฒนาคุณ กัลยาประสิทธิภาคเนี่ยนะคะบอกว่า
ตอนนี้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ข้อเท็จจริงแล้วก็อยู่ระหว่างรอเรียกตัวผู้ใหญ่บ้านมาสอบสวนนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยวันนี้ก็ยังคงปฏิบัติงานตามปกติ
แต่ถ้าผลสอบออกมาพบว่ามีความผิด
การกระทำความเสียหายต่อองค์กรต่อรัฐ
ก็อาจจะใช้อำนาจพิจารณาสั่งพักงานต่อไปค่ะ
ครับนะฮะคุณผู้ชมครับจับบ่อนนะฮะ